เอาคุณต่ออีกหนึ่งกระแสดราม่าดีกว่าค่ะ
หลายคนก็สงสัยเอ๊ะจะเป็นใคร

ถึงดาราตลกคนหนึ่งที่เรื่องเยอะไม่เป็นมืออาชีพค่ะ
หลายคนเนี่ยก็เลยสงสัยว่าใครใคร
แต่ว่าประเด็นมันพุ่งเป้าไปที่เธอคนนี้

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจียอนเนี่ยนะเล่นภาพยนตร์เรื่อง
แต่ว่าถูกปลดกลางอากาศค่ะ
ไม่หนำซ้ำคุณพลตอานนท์เนี่ยนะก็ยังมาโพสต์อันนี้อีก
หลายคนก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาไงนะ

ต้องต้องถามเขาก่อนว่าเขาพูดถึงใครกันแน่
มีค่ะไปถ่ายงานให้พี่พศ
ถ้าสมมุติว่าปัญหามาจากจียอนเองใช่ไหมคะ
จียอนพร้อมที่จะขอโทษทุกคนอยู่แล้วค่ะ
แต่ก็พอดีแบบไม่ใช่ปัญหาจากหนู
ก็เลยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่เจียนก็ทำตามทั้งหมดที่เขาวางแผนแล้วค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใช้เป็นแบบถูกถอดออก

เพราะว่าจียอนถ่ายตามที่คิวที่แบบไทยเขาแบบกำหนดไว้ให้แล้วอะ
ถ้าเป็นความจริงก็จียอนไม่ได้ไม่ได้ขาดตัวครึ่งหนึ่งอะค่ะ

พยายามจะตามด้วยแต่ก็เขาก็หายไปเลย

เขามีแพลนที่จะแบบถ่ายใหม่แบบของอันใหม่อะค่ะ
ที่จะไปถ่ายที่เกาหลีอะค่ะ
ทำสัญญาฉบับใหม่
ก็เลยทางทางหนูก็บอกว่า
งั้นก็แบบขอเคลียร์ของฉบับเก่าก่อนไหม
ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าแบบจียอนแบบเรื่องมาก
ก็ทุกวันนี้ก็เจียนก็คงไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ

ก็จะมีกระแสเรื่องดราม่าเข้ามา

ในส่วนของเธอเนี่ยเรื่องค่าตัวนี้ต้องไปตามต่อนะว่ายังไงค่ะ

เขาบอกเลยว่าทางเขาเองเนี่ยไม่ใช่ไม่จ่าย
แต่ทางจียอนเองเนี่ยปฏิบัติผิดกฎระเบียบของเขานั่นเอง ค่ะ
แล้วก็มีการติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวแล้วด้วย

เมื่อกี้ฟังจียอนไปแล้วมาฟังอีกข้างหนึ่งบ้างดีกว่า

ออกมาชี้แจงรายละเอียดเหมือนกันนะครับ
บอกว่าสาวจียอนไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้ให้ไว้

ติดต่อไปทางผู้จัดการส่วนตัวแต่ว่าเงียบหายไปค่ะ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าทางบริษัทเนี่ยมีหลักฐานทุกอย่างชัดเจนค่ะ

ตรงนี้เราก็อย่างที่บอกคือเราทำงานตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
ตามสิ่งที่ชัดเจนที่พิสูจน์ได้ทุกอย่าง

วันนี้ก็จะพิสูจน์เห็นว่านักแสดงก็คงจะไม่มาร่วมงานอย่างเต็มที่

ดังนั้นคือถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงินจริงใช่ไหมคะ
มันก็คงเดินมาถึงจุดนี้ไม่ได้แน่
เราว่ามันเป็นเรื่องคิวมากกว่าค่ะ
เรื่องคิวที่มันไม่ลงตัวกันนะคะ

ที่แบบงานมันก็ต้องแบบไม่ใช่แบบแค่คิวของน้องคนนึง
เราพยายามส่งคนติดต่อตลอดเพื่อเคลียร์ทุกอย่างนะคะ
แต่ว่าก็มันยังไม่ได้มีการตอบรับจากทางเขาเองมากกว่า
เรามีหลักฐานการติดต่อชัดเจนทุกอย่างค่ะ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตที่จะดำเนินต่อไปนะ
ว่าไม่ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
อย่างที่บอกว่าเราทำทุกอย่างบนสิ่งที่พิสูจน์ได้
คุณจียอนเนี่ยเขาค่อนข้างทำงานดีนะคะ
เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทำงานกับน้อง

พอมันมีปัญหาเรื่องคิวขั้นตอนต่อไปก็อย่างที่

เพราะอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยทำงานเต็มที่จริง
ส่วนเรื่องเขามีปัญหาหรืออะไรเรื่องมากอย่างนี้

ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยก็มีอย่างพูดตรงกันนะ
อย่างจียอนเองบอกว่าโอ้ถ้าหนูเรื่องมากเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
อย่างผู้จัดเองก็บอกว่าจียอนก็ตั้งใจทำงาน
แต่ถ้าในเรื่องปัญหาจะเป็นเรื่องของคิว
ที่มีการทับซ้อนอะไรกันอย่างนี้มากกว่านะคะ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายแล้วนะคะ

เจมมาแล้วก็อึนจองของวงเทียร่า

หลายคนอยากจะให้เจมมามากระซิบข้างหูคำว่า

คือเขาถามว่าหัวใจความทรงจำของเจมมาเนี่ย

มันขนาดนั้นเลยนะคะ กระซิบข้างหูนะจ๊ะ